มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เราได้นำเสนอไปแล้วล่ะนะครับ
เรื่องของคลิปที่มีผู้หญิงเนี่ยเขาโดนผู้หญิงด้วยกันเนี่ยกระชากผม
วรีชัยสมรภูมิเป็นภาพนี้คุณผู้ชมได้เห็นไปแล้ว
ล่าสุดทั้งสองคนเขาได้มาเจอหน้ากันอีกครั้งแต่ไกลเกลี่ยเจรจากันไม่ลงตัว
ฝ่ายผู้หญิงที่มากระชากผมทราบชื่อว่าคุณหนิงนะฮะ
หลังจากที่พบกับตำรวจหลังจากที่พบผู้เสียหายแล้ว
เธอตกลงไม่ได้ชิ่งหนีนักข่าวไม่พูดอะไรเลยนะฮะ
ไปฟังจังหวะที่เธอนั้นออกจากสอนอกันก่อนนะครับ
พี่หนิงคะ พี่หนิงอันนี้คือเราเราให้การยังไงบ้างคะกับตำรวจ
อยากขอโทษ เรายืนยันหรือขอโทษอะไรหน่อยไหมคะพี่ นิดนึงไหมคะพี่
เห็นไหมพี่หนิงคือคนชุดชมพูชมพูอมม่วงนี่นะ
ออกมาปุ๊บพี่วินก็พาไปปั๊บเลยไม่พูดไม่จาพี่วินก็ขับพาออกไปเลย

เหตุการณ์ที่มีผู้หญิงอายุสามสิบปีเนี่ยถูกกระชากผมที่บันไดเลื่อนทางขึ้น
คุณผู้ชมการที่เขามาเจอกันบรรยากาศในห้องสอบสวนตึงเครียดมากนะ
เขาเจอกันคุยกันสามชั่วโมง

แล้วถามว่าทำทำไม
จริงสองคนไม่เคยรู้จักกันมาก่อนและไม่เคยมีความขัดแย้งส่วนตัวมาก่อน
เพียงเพราะว่าไม่พอใจที่ไปจองก็เลยตามมากระชาก
ก็คือคุณหนิงเขารับสารภาพว่านั่นแหละ
เขาเป็นคนที่ปรากฏในคลิปจริงทำจริงบอกสาเหตุไปด้วยว่าไม่พอใจ
เอามาทางฝากฝั่งของผู้เสียหายที่ถูกทำร้ายร่างกายกันหน่อยนะคะ
คุณอำพิกาหนองอุดมอายุสามสิบปีค่ะ
ก็เดินทางมาที่สอนอพญาไทยนั่นแหละมาเจอกับคุณหนิง
พยายามจะไกล่เกลี่ยกันเกี่ยวกับเรื่องของคดีดูหมินซึ่งหน้าด้วยนะคะ
เพราะว่าช่วงเวลานั้นมีการด่ากันไงไม่ใช่ดึงผมอย่างเดียวนะ
ดึงไปด้วยด่าไปด้วยอะก็ต้องจัดการเกี่ยวกับเรื่องดูหมิ่นซึ่งหน้า
เรื่องดูหมินซึ่งหน้าก็เคลียร์กันไม่ลงตัวอีกนะ

คุณอำพิกาบอกว่าตำรวจเจอคู่กรณีพามาที่สนพญาไทเหมือนกัน
ตั้งแต่สองทุ่มวันที่สิบห้ากันยายนสามทุ่ม เธอก็มาที่สอนอพอ
เห็นคู่กรณีครั้งแรกจำหน้าได้เลยแต่ก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกัน
หรือไม่มีคำขอโทษใดออกมาจากปากคู่กรณีด้วยซ้ำไป
เธอก็บอกว่าเธอเนี่ยเรียกร้องค่าเสียหายไป
ค่ารักษาพยาบาลค่าเดินทางค่าเสียเวลาค่าทำขวัญ
แต่คู่กรณีบอกว่าเดี๋ยวนะคุณแจ้งความท่านเกินกว่าเหตุเกินกว่าเหตุ
ซึ่งเธอเองก็ยืนยันด้วยนะครับว่า จะเอาเรื่องคุณหนิงอย่างถึงที่สุด

แล้วก็เอาใบรับรองแพทย์มาประกอบสำนวนคดี
เรื่องของการทำร้ายร่างกาย
จนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ
และดูหมินผู้อื่นซึ่งหน้า
เดี๋ยวจะนัดวันไปยื่นฟ้องต่อสารแขวงดูสิต

สุดท้ายเนี่ยพอมาเจรจากันมันไก่เกลี่ยไม่ได้ตกลงไม่ได้
ก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามเรื่องของการดำเนินคดีแล้วกัน
เขาพยายามไกล่เกลี่ยแล้วใช้เวลาตั้งนาน